คู่นี้เพิ่งเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะสำหรับเจเจกฤษณภูมิแล้วก็สาว
ที่มุมภาพอาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้นะคะ

ต่อไปจะระมัดระวังในการลงรูปภาพในโซเชียลให้มากขึ้นค่ะ